กระแสความเชื่อเรื่องโคลนศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดขึ้นมากลางทุ่งนาในพื้นที่อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาก็เคยเป็นข่าวดังไปก่อนหน้านี้นะครับแม้ว่าสาธารณสุขจะออกมาติดป้ายประกาศเตือนว่าโคลนที่ผุดขึ้นมาเอาไปดื่มกินนั้นเป็นอันตราย
แต่ยังมีชาวบ้านเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะครับเพราะเชื่อว่าโครนดังกล่าวสามารถรักษาโรคได้

ปรากฏการณ์โคลนผุดกลางทุ่งนาที่บ้านหนองกุงน้อยตำบลโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมา มีชาวบ้านจากในและนอกพื้นที่เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยชาวบ้านที่เข้ามานั้นจะนำเอาขวดน้ำมาใส่โคลนศักดิ์สิทธิ์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าลาวาโคลนตามความเชื่อนั้นกลับไป
เพื่อนำออกไปพอกตามร่างกายรักษาโรค
และบางคนก็ยังตักเอาน้ำที่ติดอยู่กับแนวโครนที่ผุดออกมาไปดื่ม
เพราะเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคภัยไข้เจ็บหายได้ จากร้อยเอ็ด
ก็เห็นเออก็เห็นว่าเขาทำว่ามันดีเราก็ ก็ลองดู ก็ลองดู
มาเอาน้ำคือว่าเป็นว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งบ่อ
ธรณีนะครับคือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็เลยว่าจะลองเอาไปรักษาคนป่วยอยู่บ้านเบิ่งครับ
นอกจากนี้ยังพบต้นตะเคียนเก่าแก่และหายโบราณในพื้นที่
ระหว่างการค้นหาคนที่ผุดออกมาใหม่
และช่วงนี้ใกล้วันหวยออกแล้วชาวบ้านจึงเข้ามาเสี่ยงโชค
โดยนำแป้งมาถูกับต้นตะเคียนเพื่อหาเลขเด็ด
นางสาวกาญจนาศรีสงัดลูกสาวเจ้าของที่ดิน
และเป็นคนแรกที่พบคนผุดออกมาจากใต้ดินได้เล่าให้กับทีมข่าวรถปลดทุกข์ฟัง
ว่าที่ดินตรงบริเวณนี้เคยทำนาและทุกๆปีจะมีน้ำใต้ดินซึมออกมา
จึงไม่สามารถทำนาได้เพราะทำไปแล้วก็ไม่ได้ผลผลิต
จึงปล่อยเลี้ยงสัตว์แทน กระทั่งเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เธอเห็นคนผุดและพุ่งออกมาจากใต้ดินแรงมาก จึงรู้สึกตกใจนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป
และลงในเฟซบุ๊คของพี่สาว จากนั้นก็เป็นที่เลื่องลือมีคนเข้ามาขอโคลนกับน้ำในบ่อ
เพราะเชื่อว่าสามารถรักษาโลกได้
มันผุดขึ้นมาเหมือนเรายกสายยางขึ้นบนฟ้านะคะ

ค่ะ ตอนนั้นเราเข้าไปทำอะไรอะคะเราถึงเจอ
หนูทุกฟางไปค่ะเอาฟางไปไว้ให้วัวกับควายค่ะ
แล้วหนูไปเจอหนูหนูเจอแล้วหนูวิ่งมาหาพี่สาวให้เอาโทรศัพท์ไปลง
คิดไหมคะว่าจะมีคนเข้ามามากมายขนาดนี้
ไม่คิดค่ะ ไม่คาดคิดเลยค่ะ
เอาโคนด้วยเอาน้ำด้วยเราเครียดตรงน้ำใสบอกว่าน้ำใสเอาไปให้เขาด้วยเอาโคน
ณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตบางเขนพร้อมกับนักศึกษา
ได้นำเครื่องมือมาตรวจสอบความผิดปกติในชั้นใต้ดิน
ก็สรุปแล้วเนี่ยก็จะได้แบ่งว่าลักษณะของของชั้นดินพื้นที่ตรงนี้
มันจะมีสองสองเขต
เขตก็คือมีมีบริเวณที่เป็นน้ำเข็ม น้ำเข็ม
กับบริเวณที่เป็นที่ให้น้ำจืด
แต่ไม่ลึกนะประมาณสักสามสิบสี่สิบเมตรถ้าเจาะกว่านั้นก็จะเค็ม
แยกโซนออกมาชัดเจน แยกโซนออกมาชัดเจน
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือลักษณะระดับลึกลงไปเป็นระดับเกือบร้อยเมตร
มันก็จะมีข้อมูลที่ที่น่าสนใจระดับหนึ่งนะกำลังศึกษาอยู่
แล้วก็อาจจะปรึกษากับทางนักวิชาการของกรมทรัพยากรธรณี

สำหรับคนที่ผุดออกมาจากใต้ดินนั้น
ทรัพยากรธรณีบอกว่า
เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของน้ำชั้นใต้ผิวดิน
ไหลทะลักเข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีกับแร่ธาตุในชั้นดินเหนียว
จนทำให้เกิดแรงดันผ่านรอยแยก
และผสมกับดินในชั้นต่างจนเกิดเป็นโคนผุดขึ้นมา
ซึ่งเป็นการปรับสมดุลแรงดันของน้ำใต้ดิน
และคนที่ผุดขึ้นมาไม่ได้มีความร้อน
จึงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความร้อนใต้พิภพแต่อย่างใด กฤษดาวินถ่ายภาพ สิรินทิพย์ ครีบเขียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน